มาถึงอีกคู่นึงค่ะคุณผู้ชมค่ะคู่หวานแห่งวงการบันเทิง
พี่โดมปกรณ์ลำกับน้องเมธันสุขาว
ใกล้แล้วใกล้สู่ประตูวิวาเต็มทีแล้วนะคะ
สำหรับคู่รักนักร้องนี้ล่าสุดเจอตัวทั้งคู่มาออกรายการแชร์ข่าวสาวสตรองเมื่อเช้า
ก็เลยไม่พลาดขออัปเดตความคืบหน้าการจัดเตรียมงานสักหน่อยว่าไปถึงไหนแล้ว
โดยเฉพาะเรื่องของชุดบ่าวสาว

ยากมากเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสาวเมธันเนี่ยน้ำหนักขึ้น
แล้วก็ขึ้นเอาขึ้นเอาไม่มีท่าทีว่าจะลง
จะแก้ไขยังไงไปฟังเมธันกันเลยค่ะ
ตอนนี้ได้แล้วค่ะ ถ้าไม่ได้อาจจะเริ่มแย่
เป็นคนที่สนุกสนาน แล้วก็ค่อนข้างสนนิดนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็เข้าใจคาแรคเตอร์เราแล้วก็ตีชุดออกมาได้อย่างที่เราชอบ
ตอนนี้ก็ยังก็ยังอ้วนกว่าตอนที่ผอมอยู่แต่พี่โดมก็ชอบนี่
พี่ธงก็ชอบชอบชอบตรงนี้แหละ
ใช่แต่จริงผมเป็นคนชอบแบบชอบผู้หญิงที่มีเนื้อใช่
ผมรู้สึกว่าดูน่ารักดีอะไรอย่างนี้ฮะ
เล่นอะไรกันในเวทีบนเวทีบ้าง
บนเวทีก็มีกิจกรรมมีมี ดนตรีมี คอนเสิร์ตตลอดจะได้ไม่เบื่อ
ช่วงแรกเนี่ยก็อาจจะร้องโดยเราโดยคุณพ่อของน้องเมธันพี่หลัง
ก็คือยังอยู่บ้านเดิมใช่คือ
คือตอนนี้เนี่ยคุณแม่ผมย้ายไปอยู่ที่ปากช่อง
เป็นการถาวรบ้านเราอยู่คนเดียวเหงามากเลยครับ
แบ่งเป็นพิธีมงคลสมรสตามประเพณีไทยในวันที่สิบสิงหาคม
ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมาบ้านของคุณแม่ฝ่ายเจ้าบ่าว
และจะฉลองมงคลสมรสในวันที่สิบเจ็ดสิงหาคม
กรุงเทพมหานครนะคะคือคุณแม่ของคุณโดมเนี่ย
พ่อคุณแม่ด้วยอะไรอย่างนี้นะก็น่าสนุกเหมือนกันเนาะเดี๋ยวรอติดตามบรรยากาศงานวิวาของคู่นี้ยินดีล่วงหน้ากันเลยแล้วกันนะคะ